สวัสดีค่ะที่บอกว่าคลิปเด็ดนี่ไม่ใช่อะไรนะคะ
คลิปเด็ดยอดชาค่ะไม่ได้จะโชว์ของอะไรทั้งนั้นแหละค่ะ
มีแต่เรื่องของสภาพอากาศนะคะจะมาโชว์คุณผู้ชมในรู้ก่อนร้อนหนาว
วันนี้คุณผู้ชมค่ะวันนี้เป็นวันชาสากลนะคะ
ดิฉันฟินมากเลยได้มาเก็บยอดชายอดชาบนยอดดอยยอดภูแบบนี้นะคะ
และอากาศมันเย็นมายืนปะทะความหนาว
แต่พี่น้องภาคใต้ค่ะต้องระมัดระวังนะคะ
วันนี้เป็นวันเริ่มต้นแห่งการเตรียมตัวรับมือฝนตกหนักค่ะ
ดูภาพถ่ายดาวเทียมนี้ก่อนนะคะเป็นช่วงณเวลานี้เลยนะคะ
คุณผู้ชมจะเห็นนู้นหย่อมฝนค่ะ
หย่อมฝนเขาจะเป็นสีส้มสีแดงเขาอยู่ตรงนั้น
แต่เขาจะพัดจากฝั่งตะวันออกมาที่ฝั่งตะวันตก
ก็คือจะเข้าช่วงรอยต่อประเทศไทยและประเทศมาเลเซีย
ช่วงเย็นวันนี้นอกจากหย่อมฝนที่จะทำให้เกิดฝนในช่วงนี้แล้วนะคะร่องมรสุมกำ
ลมมรสุมลมมรสุมประจำถิ่นช่วงนี้ยังคงมีกำลังแรงด้วย
มันบวกกันสองอย่างนี้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะคะภาคใต้ค่ะ
โดยเริ่มตั้งแต่ช่วงเย็นตั้งแต่ช่วงจังหวัดนครศรีธรรมราช
ลากยาวไปจนถึงนราธิวาส ฝนจะเริ่มตกหนักค่ะ
และจะตกหนักต่อเนื่องไปแบบนี้ข้ามยาวไปจนถึงสัปดาห์หน้า
เพราะฉะนั้นพี่น้องภาคใต้ค่ะ
เตรียมตัวเก็บข้าวของเตรียมเบอร์โทรกู้ภัยเอาไว้
และเตรียมใจพร้อมรับมือภัยพิบัติ
ที่อาจจะเกิดขึ้นจากฝนตกหนักนะคะ
ส่วนเรื่องของคลื่นค่ะเป็นสิ่งที่น่าเป็นห่วงนะคะก็
ถ้าจุดไหนมีฝนตกหนักคลื่นจะสูงประมาณสามเมตร
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปเลยนะคะ
และช่วงนี้แสดงว่าไม่เหมาะแก่การท่องเที่ยวภาคใต้ค่ะ
ส่วนภาคเหนือเหมาะจังเลยอะ
ใครที่จะไปเที่ยวภาคเหนือและภาคอีสาน
ขึ้นดอยขึ้นภูไปกลางเต็นต์แคมปิ้ง
โอ้โหความเขียวมันเข้มมากขึ้น
มันเข้มมากขึ้นแปลว่าอุณหภูมิจะลดต่ำลง
จะหนาวเย็นอย่าเยือกพูดควันออกปากเลยนะคะ